เอาละครับความมันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับผ่านไปแล้วสามคู่เชื่อว่าถูกใจพระเดชพระคุณเจ้าแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนี่ครับโฉมหน้าของเขาทั้งคู่อยู่ข้างผมนะครับ

ใครอยู่ใครไปเชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนเข่าอวตาร
ร้อยลีลาเชิงชก ล็อกเหนียวเข่าใน ไล่ล่า
ไม่มีถอย ร้อยเชิง จ้อยนาทวี และฝ่ายน้ำเงินฉายาลูก
มอาบยาพิษ หมัดเด็ดแข้งชนถนัดรับถนัดลุก บุกไม่เกรงอาวุธโอเล่สิทธินิวัฒน์ อ่าประมาณนี้นะเน้น ยกสาม ยกสี่ เน้นตอนกำเดา ครับ มาฟัง ผลการให้คะแนนครับ
กรรมการอาวุธสุขมี ธนดลอยู่เบิกอำนาจสายฉลาด นาทีนึง
มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายน้องรถ สี่สิบเก้า

มวยคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับ
สมราคาคู่เอกนำรายการแน่นอนครับ

ชื่อนายเอกลักษณ์ชุมทองอายุ สิบเจ็ด ปี

ชนะ สี่สิบแปด แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ หนึ่งครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนชายน้อยวรวุฒิที่เวทีมวยไทยรัฐ ส่วนทาง
ได้ฝ่ายน้ำเงินนะครับ โอเล่สิทธินิวัฒน์ชื่อนายอนุชัยดอนเสืออายุ สิบเก้า ปี

กมาแล้ว แปดสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบเก้า แพ้ ยี่สิบ เสมอ สอง ครั้ง

วัชรพล พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มุมแดงนี่แม่ไปทำสกรูปที่ค่ายมา
พี่บาสสมรักคำสิงห์บอกว่าเนี่ยคือมวยเงินเดือนประจำค่าย เขาว่ากันอย่างนั้นยิ่งชกยิ่งดีดีวันดีคืน ครับ เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดขึ้นมาครับ แก
มาเจอกันตอนนี้ถือว่าถูกที่ถูกเวลานะครับ
ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบ
ห้า ปอนด์เมื่อเช้ามาพอดีพิกัดทั้งคู่นะพี่ชัย

ฝ่ายน้ำเงินก็มีอาวุธหมัดศอกที่น่าน่ากลัวครับ
นี่อาวุธอยู่ที่หน้าตาหรือเปล่าล่ะหน้าตาแกดีนะ ครับ
ส่วนฝ่ายแดงก็เป็นมวยแข็งแกร่งปล้ำตีรุนแรง

ต้นก็โอเล่ฮะ แต่ปลายก็ต้องขยับขยับ
โอเล่ลูกอมมรณะไม่รู้วันนี้จะหวานหรือจะขมนะ
ถ้าชนะก็หวานหอมถ้าแพ้ก็ขมขื่นนะครับ
ขณะที่ปลายๆดูที่ใครเดีย

ร้อยเชิงนี่เดิมพื้นเพเป็นมวยเข่านะครับ
แต่ว่าพออยู่พี่บาทแล้วก็เริ่มจะมีความหลากหลายมากขึ้น
วันนี้ก็แหมว่ากันว่าเตรียมมาเยอะเลยนะครับ
แดงไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับน้ำเงินก็กำลังรำไล่ไหว้ครูอยู่นะครับ
โอเร่ โอเล่รายนี้นี่แหมชื่อมาก่อนอย่างที่พี่ชัยว่านะครับ
รูปละรูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายแดงยืนจะลอยกว่าเห็นเห็นนะครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
จากอ่างทองครับ อ้าวมุมแดงนะครับมีอบต.จ้อยนาทวีจากนาทวีสงขลานะครับ
แต่ว่านักมวยอยู่ที่จนะนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับร้อยเชิงครับ
ขณะที่น้ำเงิน กับก๊กฮะก๊กบางบอนนะเฮียก๊กบางบอนหัวหน้าคณะสิทธินิวัฒน์ครับ
ยากเลยครับเพราะเรื่องของอาวุธมวย
ต้องดูครับว่าคลื่นลูกเก่ากับคลื่นลูกใหม่
มันเป็นไอ้มวย คู่นี้เป็นสดบทเก๋าหรือ เก๋าจะ เอออ่า

มวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
ครับก็ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
ตามต่อคู่เอกยกที่หนึ่ง
ไปบนเวทีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้อนผลสักนิดนะครับสกัดเพชร
เกียรติวิสุทธิ์ชนะคะแนนเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับยอดขุนทัพชนะคะแนนโคบี้
น้องโรสพลิกล็อกเอาชนะแสนชัยน้อยนี่เป็นคู่นำรายการร้อยเชิงจ้อยนาดวีแดง
โอเล่สิทธินิวัฒน์น้ำเงินมวยเข่ากับมวยหมัด
แม่น้ำพริกกับปลาทูยังไงอย่างนั้นเลยพี่ปาก

จังหวะหมัดต่างของฝ่ายน้ำเงินนี่โอเล่นี่

โดนจังก็มีสิทธิ์หลับแน่นับน็อกคู่ต่อสู้มาหลายลายแล้วนะ

แต่ว่าเหนียวแน่นแข็งแกร่งนี่เสียดสีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ

ต้องลุ้นวันนี้ไม่เป็นฝ่ายตั้งรับเลย
ธรรมดานี่ร้อยเชิงนี้ส่วนมากจะชวนทะเลาะนะ

วันนี้ตั้งรับคอยรอนี่เป็นคู่นำรายการในวันนี้
ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะ
โดยทีมงานวันทรงชัย

ดูชัดดูฟรีมวยดีด้วยครับ
เปหมออยู่หรือเปล่า พร้อมพร้อมพร้อม

โดนแล้วหัวสั่นหัวคอนเลยนะพี่ป่า

ถูกต้องมวยมันต้องอย่างนี้แหละครับต่อยให้มันเร้าใจให้แฟนมวยติดตาม
พอเป้งต้องขยับถึงตัวเลย
อย่ามาแก่งคอยมาแก่งเสือเต้นเต้นไปเต้นมาอย่างนี้ไม่เอา

ต้องติดตัวเลยนะ มันคุ้มค่า อืม
นี่แดงนี่ขวัญใจของยอดมวยไทยรัฐนะครับ สดสดขึ้นมาเลยครับแม่
ที่ไทยรัฐมาสองสามไฟต์แล้วนะร้อยเชิงเจ้า เจ้าร้อยเชิง พลิกล็อกก็มาหลายครั้งครับ
แต่วันนี้โม้หน่อยนะ บอกใครเจอใครบอกชนะแง่แง่เขาบอก ของผมชนะแง่แง่ เจ้าบาสเจ้าบาส ตอนนี้แม่ต้อง โม้หน่อยโม้หน่อย อ่า เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ดีอ้าวชนะแง่แง่เกี่ยวล่างนะครับ สวยด้วยลูกนี้
โอเล่ หนักทุกลูกนะครับท่านผู้ชมครับมองบอกท่านผู้ชมเลยว่าเกม
สีน้ำเงินนี่ ครบเลยนะครับขวาทั้งแถบ
มัดศอกนี่หนักคมแรง
แดงนี่รอจังหวะเลยนะครับไปว่ากันไปครับ

ว่าโดนไปโดนมาแล้วโอเล่จะยุบหรือเปล่า

แล้วดูที่วงในว่าเกาะได้จับได้มันตีได้หรือเปล่านะครับ

จากภาคใต้แต่มาพักทำการฟิตซ้อมอยู่กับสมรักคำสิงห์นะครับ
แต่พอในมาแดงตีเพลินระวังศอกน้ำเงินด้วยนะ

ไม่ต้องดูเชิงแล้วครับโอเล่

ซ้อมดีกินดีอยู่ดีมั่นใจครับ
ชื่อโอเล่นี่เก่งเยอะนะในสมัยก่อนหมดยกที่หนึ่ง
มวยของเราคู่เอกผ่านมายกแรกนะครับฝ่ายแดงร้อยเชิงจ้อยนาทวีครับ
วันนี้ก็เหมือนกับว่ามาอยู่ที่สมรักมามีการแบบว่า เล่นจังหวะฝีมือไม่บุ่มบาม ครับ เออ

เออ เอา

มอบ สามพัน บาทแด่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
ให้กับผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
นักมวยได้ยินแล้วใครอยากได้ตังค์รีบทำเลยครับ

ร้อยเชิงแดงน้ำเงินโอเล่
นะครับความเก๋าความหนักอยู่ที่น้ำเงิน
ความสดอยู่ที่กางเกงสีแดง

ศึกยอดมวยไทยรัฐทางร้อยเชิงจ้อยนาตวีกางเกงสีแดงนะครับ
ตัวสูงใหญ่กว่านิดนึงครับแต่ความเก่าอยู่ที่น้ำเงิน
ความหนักนี่อยู่ที่น้ำเงินเลยนะ
ประเภทแข้งสถานแผ่นดินสะเทือนนะครับ
แพ้ชนะนี่ต้องไปลุ้นกันที่ยกท้ายนะครับ

ร้อยเชิงฝ่ายแดงโอเล่ฝ่ายน้ำเงิน
เป็นฝ่ายขยับเปิดเกมเข้าหาครับ
กระเด็นเลยครับเตะใส่กาดผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอานันต์เมฆสวรรค์จาก

ประธานกรรมการบริหารบริษัทเวทีมวยราชดำเนิน
จำกัดคุณภัยปัญญาลักษณ์นะครับ

คุณศิลเดชสุวรรณากรอดีตนายสนามมวยด้วยนะครับ
นี่คือยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้เห็นไหม

ความปลอดภัยที่ตรงนี้สบายใจได้

เพราะฉะนั้นสบายใจได้มาดูรายการ
มวยดีดูฟรีที่ไทยรัฐทีวีที่ตรงนี้

นะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
เย็นสบาย ยกสองแล้วเปิดเกมเอาลูกหนักๆมาเลยนะครับ
รถสิบล้อเลย โอเล่สิทธินิวัฒน์โอ้
แข้งขวาวางคืนสวยครับจังหวะนี้

ใช้จังหวะดวนวงนอกก่อนเดี๋ยวดูใน ในเริ่มเร็วหรือเปล่า วงใน
ตีได้ตีได้ไม่ได้ถ้าพูดถึงอาชีพเข่าต้องฝ่ายแดงนะครับ
ตั้งร้อยเชิงเลย แต่ยังตีไม่ได้นะครับ
ข้อยังแข็งอยู่พี่ป่ายังกดแขน ไม่ลงอืม
กดไม่ลงก็ยังตีไม่ได้มวยไทย
เหลี่ยมเชิงฝีมือนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ความหนักความแรงในน้ำเงินได้เปรียบ
แต่ว่าเสียดสีปะทะแล้วเนี่ยยุบหรือเปล่า

ฮุกโอ้โหหมัดขวาหมัดขวาอันตรายแล้วครับหมัด
หัวสั่นหัวคอแล้วครับถ้าโดนของโอเล่เข้าไปนี่มีสะดุ้งสะเทือนเลยนะ
หล่นนี่ไม่ได้เลยนะย่ามใจนี่ไม่ได้โอ้โห
โชว์เอาไว้สวยเลยนะครับเกี่ยวสวยเลยลูกนี้

เชิงไม่ไหวแล้วพี่ป่าคงจะต้องเปิดเกม
ชวนทะเลาะในแล้วร้อยเชิงอยู่ข้างนอกเจ็บอะ

เหลี่ยมตัวลีลาวุฒิมวยนี่น้ำเงินได้เปรียบนะครับ
ล้มไปสองล้มแล้วนะครับ ล้ม

ต้องเปิด ปิดไฟหน้า
ใส่เกียร์ห้าเดินหน้าอย่างเดียวนี่ร้อยเชิง ชนเลยชนเลย ชนอย่างเดียว
ครับอยู่ข้างนอกนี่ลำบากแล้ว ร้อยชนดีกว่าพี่ปะ เชิงสู้ไม่ได้
ติดในตีด้วยเข่าขวาหมด ยก หมดยก เอา ลูกหมดยกที่สอง
ภาพช้าของมวยคู่นี้เอกคู่เอกยกที่สองครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่โอเล่นี่ใช้ความเก๋า มีเขี่ยล่างต่อยหมัดซ้ายขวาสลับ
ฝ่ายแดงร้อยเชิงนี่ก็ถอยกูดเลย โดนหมัดเข้าไป พี่เลี้ยงลงครับ
หมัดน่ากลัวนะ ครับน่ากลัวต่อยแรงฮะต่อยแรง
โอเล่เม็ดนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะร้อยเชิงบอก
ต้องไปพบกับคุณชาญชัยกับคุณอธิวัฒน์ครับ
ดูด้วยแล้วครับว่าโอเล่เม็ดเนี่ยอมแล้วจะติดคอหรือเปล่า
ร้อยเชิงใจนาทวีแดงนะครับสองยกนี่โดนลูกหนักๆเข้าไป
อันตรายเลยนะครับน้ำเงินนี่มาหนักมาเก๋าเลย
แต่ความสดอยู่ที่กางเกงสีแดงนี่ชวนทะเลาะแล้ว
ต้องประกบในตีอย่างเดียวต้องเดินอย่างเดียวพี่ป่า

ลุ้นในครับวงในก่อติดคิดตังค์หรือไม่นะครับ

เสียดสีแล้วจะยุบหรือเปล่าโอเล่
ถ้าในอดีตก็โอเล่ยอดฝีมือครับโอเล่เกียรติวันเวย์

แต่รายนี้มันโอเล่ประเภทจัดจ้านเหมือนกันครับ
แต่ว่าโดนปลายแล้วมีเหี่ยวมีหน้าเขียวมีปากเขียวเป็นไก่ต้มเหมือนกัน
ตอนนี้เปิดเกมขยับเดอะฮุกซ้ายแม่เฉียวนิดเดียวนะครับ

ขวางเอาไว้เนี่ยครับขวางลูกแบบนี้ทำให้กันศอกได้ด้วย

จัดจ้านครับเหลี่ยมตัวโอเล่
เหลือกินเหลือใช้เป็นส่วนเกินเลยนะน้ำเงินเนี่ย
สายตาคอยดูอัปคัดแล้วแทงหมัดสวนแลกแลกหมัดต่างฝ่ายต่างแลก

ใจถึงพอสมควรเลยนะครับชวนกางเกงสีน้ำเงินแลกหมัดนี่เกาะในแล้ว
พยายามรูดมาจะมาแบบอีน้องรถอีกหรือเปล่า
เป็นพื้นที่ทำการของทางร้อยเชิงจ้อยนาทวีเลยนะครับ

วงในไอ้เจ้าโอเล่โอเล่

เอาคล้องแบบนี้คล้องคล้องได้สวยด้วย
ถ้าของแบบนี้ต้องต้องแทงยัดแล้ว
เกงสีแดงนี่ยังยังต้องเดินต่อนะครับร้อยเชิง
วันนี้เจอของหนักของแข็งเลย
โอ้โห

ทรงนี้นี่หยุดไม่ได้แล้วครับร้อยเชิง

แข้งขวาเตะติด เดินชนแล้วเบียดใน

เหลี่ยมดีปั้มดีตีเข่าขวา
เดี๋ยวนิดเดียวเสร็จเลยนะครับเอาละยัดไส้

ไปแบบน้องรถหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

ติดอย่างเดียวครับ ร้อยเชิง ดึงเหลี่ยม ตีแล้ว เข่าเอาละครับ ของในแล้วนี่ นี่

บิดแทงบิดตี มา ต่อติดคิดตังค์อีกหรือเปล่านะครับ

เข่าซ้ายตี ยุบไม่ยุบเหี่ยวไม่เหี่ยว
โอเล่ปากเขียวไม่ได้นะ มาอีกแล้ว
เขียวนี่ตีตายเลยนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้

ซ้ายสาด เกี่ยวล่างไม่เป็นไร

เอาคืนทันควันเหมือนกัน ร้อยเชิง

ตีเหน็บเข้าไปหนึ่ง หมดยก
ยกที่สามเข้มข้นครับท่านผู้ชม

ดูเดือดเข้มข้นฝ่ายแดงร้อยเชิง
เดินเข้าหาเตะขวาโย

ต่อยหมัดครับ สวนเข้าเต็มหน้าเลย เออ

ก็โดนหมัดโดนโดนศอกครับ

ไปพบกับคุณชาญชัยคุณอธิวัฒน์ครับ

เป็นยกไฮไลท์เข้มข้นเลยนะครับ

นาทวีน้ำเงินนี่ยังชกทรงเดิมนะครับอาศัยลูกหนักลูกเก่าเข้ามาช่วย
เดี๋ยวดูครับจังหวะคล้องในแล้วกางเกงสีแดงนี่ตีได้หรือเปล่า
น้ำเงินต้านอยู่หรือเปล่าโอเล่สิทธิวัฒน์
วันทรงชัยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับออกมาแต่ละคู่แต่ละยก
ยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้ครับทุกวันเสาร์
นี่นะครับเรามีของดีอวดบนเวทีครับ
ติดตลอดเดินเบียดตลอดนะครับ
ร้อยเชิงวันนี้มาดุด้วยนะครับร้อยเชิงจ้อยนาทวี
โดนแล้วไม่ไม่แสดงอาการให้เห็นนะครับแต่ก็โดนไปเยอะด้วยนะครับ
โอ้โหจิตหัวใจนี่เกินร้อยแน่นอนเลยร้อยเชิงจ้อยนาทวีนี่
เดินประกบในติดตีอย่างเดียวเลยครับโอเล่ต้านอยู่หรือเปล่า
พื้นที่ทำการมันไม่ใช่เข่าด้วยนะครับโอเล่แต่โต้ได้ดีนะครับ
มีลูกหนักโอ้โหลูกนี้สวยเลย ยัดแหลมเข้าไปครับลูกนี้ได้เก๋าเกี่ยวอีกแล้ว
แม่ถ้าโดนไปสองแข้งยุบเหมือนกันนะท่านผู้ชม ร้อยเชิงไปรับเยอะๆอย่างนี้ไม่ดีครับ
ต้องเปิดเกมแล้วติดในอย่าง เดียว โอ้ขวามา อีกแล้วพี่ปา ดูเกี่ยว เดิน ยัดไส้เลย แข้งขวาเตะ ล็อก
ยุ่งเหมือนกันนะยุ่งแบบนี้ยุ่งกันนะ พยายามกันเข่าครับขวาตีไปเลยครับ
ร้อยเชิงดิ้งเหลี่ยมแล้วตีด้วยเข่าขวาสารภาพเป็นนะวงในเนี่ยแม่แทบจะเกาะติดคิดตังเลยนะ
ยอมหรือเปล่าโอเล่น้ำเงินนี่ไม่ชอบในอยู่แล้ว ได้โต้ลูกหนักๆเลยนะน้ำเงิน
ร้อยเชิงจ้อยนาดาวีดื้อยาด้วยวันนี้อัดฉีดเยอะด้วยนะครับ สุดยอด
ไหมว่าความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนอย่างที่ท่านเห็นได้ชมอยู่ใน
เกิดขึ้นได้ศึกยอดมวยไทยรัฐพี่ปาก เข้าไป ยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยครับ เอาตรงนี้มาขายเอาตรงนี้มาสู้ครับโอ้โห สถานการณ์
นี่คือมวยตู้สุดยอดอีกช่องหนึ่งครับยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม
โอเล่วางขวาร้อยเชิงติดในเลย
ต้านอยู่เปล่าเสียบในแล้วเดี๋ยวดูเหลี่ยมใน
จังหวะโต้มันโต้ไม่ทันร้อยเชิงไงพี่ป่า
ไม่ใช่เข่าอาชีพก็แบบนี้แล้วคล้องแล้วร้อยเชิง
จับเด้งจับตีแล้วติดตลอดสุดยอดอีกคู่หนึ่งครับมาแล้ว
แข้งซ้ายเตะโอเล่ลูกอมไม่หวาน
ลูกอมไม่หวานแล้วขมแล้วตอนนี้
คอคอหรือเปล่า เหลืออีกอ้าวเหี่ยวเลยหันหลังเลยหันหลังยอมเลย
จริง ขณะที่ร้อยเชิงเองก็โดนแข้งขวาเยอะนะพี่ป่า
มันถูกใจศึกยอดมวยไทยรัฐก็แบบนี้ท่านผู้ชมหมดยกที่สี่ ยกที่สี่ ภาพช้ายกที่สี่ครับฝ่ายน้ำเงินโอเล่นี่เตะขวาสกัด โดนทางด้านร้อยเชิงนี่สับศอกโอ้ยเสียหลักล้มไป ร้อยเชิงนี่ขึ้นมาก็เข้าปั้มเลยกระทุ้งตีเข่าใน กระชาก
โดดเข่าลอยครับเสียบ เข้าไปลำตัวเต็มๆเลยครับ พี่เลี้ยงหลงครับ
พี่สมรักบอกว่าเห็นไหมผมไม่ได้โม้

ตอนนี้มวยหนุ่มแน่นความสดนี่
ไม่กลัวความเก่าแล้วครับ ชั่วโมงนี้ ไปพบกับคุณชาญชัยคุณอธิวัฒน์ครับ เออเอ้าตามต่อ ยก

ผู้ชมครับเกมใครเกมมันเลยกางเกงสีน้ำเงินเตะน้ำเงินของในตีอย่าง
เดียวได้ลูกดูลูกสดครับร้อยเชิงจ้อยนาทวีนะครับ
มีทีเด็ดทีขาดอะไรหรือเปล่า นี่นะถึงบอกแล้วนะคุณอนุมัตินะ
ว่ามวยทีวีตอนนี้เกิดการแข่งขันกันเยอะเลย ใช่ครับ
เอาตรงนี้แหละครับไทยรัฐทีวีที่สู้กับเขานะครับใน วันทรงชัย
นี่ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ
เอาประเภทพลิกไปพลิกมานี่มาเสนอให้แฟนมวยได้ดูเลยนะ
นี่แหละครับเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ
ตอนนี้เน้นหมัดอย่างเดียวแล้วครับไอ้เจ้าโอเร่โอเล่
ยกสี่นี่รับก่อติดคิดตังค์เลยครับโอ้โหหยุดรับแข้ง
ตั้งรับเลยตอนนี้ออกมาตั้งรับเลยนะครับ เหลือหมัดกับ
คุณผู้ชมครับสามคู่ที่ผ่านมานะครับ
สกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์ชนะคะแนนเพชรนครต่อเพชรตะวัน
ยอดขุนทัพสกสุไหงยิมชนะคะแนนโคบี้ปอเตลกุล
น้องโรสปั้นเจริญศุกร์
ชนะพลิกล็อกนะครับแสนชัยน้อยนิติพัฒนายความ
และนี่เป็นผู้นำรายการยกสุดท้ายมีเวลาประมาณสองนาที
ร้อยเชิงจ้อยนาธวีแดงโอเล่สิริวัฒน์น้ำเงิน
ตอนนี้มาเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ
โอเล่เป็นฝ่ายขยับคำเป้าหาเป้าแล้วครับ

แล้วออกอะไรมันก็ซวยไปหมดเลยนะครับ

มีเริ่มมีแข้งมีอะไรเข้ามาสลับ
ถ้าเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ล็อกแบบนี้ก็จบเลย
อนันต์เมฆสวรรค์แยกออกมา
เหลืออีกหนึ่งนาทีกับสิบห้าวินาทีนะครับ
ยังเข้าไม่ติดเลยนะครับก็พยายามจะออกหมัด
เอาหมัดเดียวล่วงหมัดเดียวล่วงเลยนะครับโอเร่สิทธิวัฒน์
ต้นนี่เป็นมวยแบบนี้น่ากลัวทุกตัวแล้วครับ
ต่อยหนักหน่วงรุนแรงครับไปปลายก็พื้นที่ทำการของกางเกงสีแดงไป
ร้อยเชิงจ้อยนาทวี ช่วงท้ายเกมนะครับ
ชนะแบบนี้เดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวเสนอให้เป็นร้อยเชิงปั่นหินกอง
คือมวยอย่างนี้นะมันต่อยออกมาดีๆต่อยแล้วพลิกล็อก
พวกนี้มีสิทธิ์เข้าสู่ศึกเงินล้านวันทรงชัยหมด
คือพลิกล็อกได้นี่แสดงว่าการเตรียมตัวดีหัวจิตหัวใจ

อันนี้คือฝันใจของไทยรัฐทีวีนะครับร้อยเชิง

มีถ้าทางไทยรัฐของเราบูมหน่อยนะโอ้โหดังระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ

พอมวยพลิกล็อกได้ขึ้นมานี่แหมสง่าราศีโงเห้งกำลังใจนี่มันตามมาติดๆเลยนะ
มันพลิกมันไม่พลิกธรรมดาเลย
พลิกเอาตายเลยพลิกเอาตายเลย

นี่ก็พลิกนะไอ้เจ้าร้อยเชิงนี่เช่นเดียวกัน
สองยกก็ดูซึมไปซึมมาเจียนอยู่เจียนไปมันก็โดนแข้งขวามีสะอึกมีสะดุ้งนะ

พอตั้งหลักได้เท่านั้นเองครับตียกเดียวเลยยกสี่

หมดยกสุดท้าย หมดยกสุดท้าย กรรมการอนันต์เมฆสวัสดิ์รัตนจักรสัญญารัตนชัยวงศ์ที่สองสมบูรณ์ประภาวงศ์ สุดท้ายที่สินชัย
ชูมือให้นักมวยทาง ผู้ชนะนะครับ
ร้อยเชิงจ้อยนาทวีเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน โอเล่สิทธิวัฒน์ไปแบบสนุกครับ เป็นฝ่าย
สองยกกางเกงสีน้ำเงินทำดีท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันในวันนี้ครับ
เรามีคู่มวยในสัปดาห์หน้ามาฝากด้วยนะพี่
นะครับโดยเฉพาะในวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้

เหนียวแน่นครับเจอกับสอนนารายสอสมหมาย
มาดูวิศนุพรเพชรปตอหรือซูจีบะหมี่